คุณสองคนหิวยัง หิว เที่ยงแบบนี้หิวกันอยู่แล้ววันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมแล้วก็คุณทั้งสองคนเนี่ยไปกันเลยไปกันที่โพธาราม ไปร้านครัวลุงรงโอ้ยเขาบอกว่าที่นั่นเนี่ยนะอาหารเนี่ยขึ้นชื่อลือชามากที่สุดเพราะอะไรเพราะ แต่ละเมนูเนี่ยเขาคัด สรรมา หิวค่ะ ค่ะอุ๊ยนี่คุณ
ลงครัวไปกับเขามาเลยเหรอ ใช่ค่ะคือได้ยินมาว่าอาหารอร่อยเงี้ยที่ไหนอร่อยเนี่ยฉันไปหมดทุกที่แหละอ่า
วันหยุดที่ผ่านมาก็เลยนี่มีโอกาสได้ไปครัวลุงรงร้านอาหารของลุงรงหรือว่าพี่จตุรงค์โพธารามเนี่ยแหละคือต้องบอกว่าใกล้ๆเที่ยงเนี่ยคุณดูนะมีแขกเนี่ยเดินทางมาที่ร้านเนี่ยไม่ขาดสาย เลยโอ้โห คนเต็มร้านเลย
โอ้โหคนเต็มร้านเลยค่ะเนี้ยแน่นทุกโต๊ะนะคุณผู้ชมอร่อยจริงนะเออลูกค้าเนี้ยเขาติดอกติดใจเพราะว่าลุงลงแกน่ารักคือลุงลงเนี้ยเขาจะเคลียร์คิวทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะถ้ามีเวลาเนี้ยแกบอกว่าจะมาที่ร้านแล้วก่อนที่จะเดินไปในร้านเนี้ยนะแกจะให้ลูกน้องแกเนี้ยประกาศบอกเลยว่าลุงลงก
ลงเนี่ยบอกกับพลอยว่าไม่มีทางเลยไม่มีทางที่ลุงจะเกษียณงาน
วงการบันเทิงเร็วนี้อย่างแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะลุงลงบอกว่า

งานละครซิตคอมต่างตอนนี้

ของานให้ตลกแก่อะไรเงี้ยไม่มีทางเลย

เป็นไงล่ะนี่ฮอตของจริง
ด้วยความว่าแกเป็นคนขยันด้วยไงงานก็มีเยอะ
พอว่างจากงานในวงการบันเทิงปุ๊บเป็นไงคุณผู้ชมค่ะ

แล้วต้องบอกนะว่าเป็นธุรกิจในครอบครัวใหญ่เลย

คือแกงคั่วหอยโขง

ทีมบันเทิงไทยรัฐของเราด้วยแต่คุณสองคนอด

อร่อยอร่อยจริงลูกค้าเขาเลยเยอะไง วันอาทิตย์ท่าทางจะคนเยอะนะคะ

คุณผู้ชมจังหวัดราชบุรีไปกันเด้อ